ส่วนเรื่องนี้ค่ะแหมคุณนัทพงศ์ก็เกริ่นเอาไว้ซะต้องตามเลยค่ะ
พระสงฆ์ พอกลางค่ำกลางคืนถอดสบงออกขับรถค่ะอืม
ขับรถไปไหนไปรับกิ๊ก นี่ค่ะแหม่มันมันผิดตั้งแต่แรกแล้ว นะคะ ครับ
โดนตำรวจตามจับได้แล้วค่ะเขาติดตามเลยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าทำมานานแล้วทนไม่ไหวช่วยตรวจสอบและจัดการหน่อยนะคะ
รับแล้วไปไหน เนี่ย รับแล้วก็ไป อยู่ รีสอร์ท ไม่ไม่จำวัดที่กุฏินะ การกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องเสื่อมเสียครับ
ไปรีสอร์ทตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ไปจับกลุ่มหลวงไก่แหมกอดจีวรแน่นเลยนะคะ
หลวงไก่หรือพระรัชพลอินทศรพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่
ไปนั่งดื่มกินเครื่องดื่มกับหญิงสาวอย่างมีความสุขที่หาดทรายริมชายหาด
แหมตอนที่เข้าไปนี่กำลังกำลังเพลินเลยนะคะตำรวจไปเข้าจับกลุ่ม
พอไปตรวจรถยนต์เจอสบงจีวรซ่อนอยู่ในกระเป๋า
แล้วก็ไปเจอถุงยางอนามัยด้วยอีกหนึ่งกล่อง โอ้พระเขา พกอะไรแบบนี้อื้อ ฮือ
พฤติกรรมแบบนี้ชาวบ้านบอกเห็นมานานแล้วทนไม่ไหวค่ะ
ก็ไปร้องเรียนให้มาตรวจสอบและจัดการกับพฤติกรรมนี้หน่อยนะคะ
อย่างเช่นคือพฤติกรรมไม่เหมาะกับความเป็นสมณเพศเลย
มีรถยนต์ส่วนตัวขับไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง
ตอนกลางคืนหนีออกจากวัดถอดผ้าเหลืองแล้วสวมใส่เสื้อผ้าคารวาส
รับผู้หญิงไปร่วมหลับนอนในรีสอร์ทเสพยาเสพติดด้วย
คือตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาตลอดเขาก็ค่อยตรวจสอบมาตลอด
จนกระทั่งในวันที่จับกลุ่มเนี่ยค่ะเขาตามพฤติกรรมตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่ม
พบว่าหลวงไก่เนี่ยขับรถออกจากวัดจริง ขับไปไหนขับไปรับผู้หญิง
มีการหยุดซื้อของเครื่องดื่มจำนวนนึงด้วยนะ
แล้วก็ไปจบลงที่ชายหาดชราทัศน์สามทุ่มทั้งคู่กลับมาที่รถ
ก็เนี่ยค่ะเจอตำรวจเลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มเนี่ยค่ะหลวงไก่เปลี่ยนชุดแล้วนะคะเปลี่ยนชุดแล้ว

ก็เลยต้องกลับวัดแจ้งเจ้าอาวาสรับทราบและลาศิกขา
เอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เนี่ยค่ะก็ไม่เหมาะที่จะอยู่ในผ้าเหลืองนะคะถ้าพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ